มาติดตามเหตุการณ์รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ขัดข้องเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดประมาณ แปดโมงเช้านะฮะ
ที่สถานีรามคำแหงนะครับทำให้ผู้โดยสารกว่า สี่ร้อย คนนั้นต้องติดอยู่ภายในขบวน
แล้วก็หลังจากนั้นมีการนำรถไฟนั้นไปเสริมเพื่อระบายผู้โดยสารที่ตกค้าง
บางคนก็มีอาการเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับส่วนเรื่องของการซ่อมแซมไม่สามารถประเมินได้ว่าจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ครับ
นี่เป็นภาพของเจ้าหน้าที่นะครับนำผู้โดยสารที่ติดค้างในรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์ไปส่งโรงพยาบาล
หลังจากที่ขัดข้องครับแล้วก็ติดค้างอยู่ในขบวนรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์นานถึงครึ่งชั่วโมง
หลังจากรถไฟฟ้าขัดข้องจนทำให้หลายคนนั้นขาดอากาศหายใจและเป็นลมนะครับ
เจ้าหน้าที่นั้นต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
จากนี้ก็มีผู้โดยสารหลายคนที่อยู่ในขบวนนั้น
รายงานเหตุการณ์และถ่ายภาพในขบวนรถไฟ ว่าบรรยากาศนั้นมีความแออัดอย่างไรนะครับ
ก็บอกว่าเหตุการณ์ค่อนข้างชุนละมุนครับ
จากว่ามีผู้โดยสารที่เดินทางมาค่อนข้างมากเป็นชั่วโมงเร่งด่วนนะครับขณะเดียวกัน
ในจำนวนนี้ก็มีผู้โดยสารสูงอายุ
แล้วก็มีผู้หญิงที่ท้องแก่หลายคน
ในช่วงที่รถไฟนั้นต้องปิดไฟและปิดแอร์ด้วย
ส่งผลให้อากาศถ่ายเทไม่สะดวก
ผู้โดยสารมากกว่าหกคนนั้นเป็นลม

โดยขอให้รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์เร่งดำเนินการแก้ไข

และรักษาการกรรมการผู้มนวยการใหญ่
บริษัทรถไฟฟ้ารฟทจำกัด
ก็เปิดเผยนะครับว่ารถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์
ไปยังพญาไทยนั้นเกิดเหตุขัดข้องตอนแปดโมงเช้าที่ผ่านมาครับ
ล่าสุดได้มีการลากจูงรถไฟฟ้าขบวนที่ขัดข้อง

แล้วก็นำรถไฟฟ้าขบวนที่ใช้ได้
มาเสริมสองขบวนที่สถานีรามคำแหง
รวมทั้งตัดระบบไฟฟ้าที่ขบวนที่ขัดข้องด้วย
เพื่อความปลอดภัยครับในการระบายผู้โดยสารลงจากรถ
แล้วก็เดินเท้าจากรางนะครับไปตามสถานีที่รามคำแหง
เพื่อไปรอรถที่มาเป็นขบวนเสริมนั่นเองครับและคาดว่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่า
ในการระบายผู้โดยสารที่ตกค้างทั้งหมดจำนวนเจ็ดร้อยสี่สิบห้าคน
ส่วนความคืบหน้าการซ่อมแซมระบบไฟเบื้องต้นนั้นยังไม่สามารถประเมินได้ว่าจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ครับ
ขณะที่นายออมสินชีวพฤกษ์รัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงคมนาคมก็ลงพื้นที่ไปที่สถานี รถไฟฟ้า
พอร์ตลิงค์รามคำแหงเพื่อไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมทั้งพูดคุยกับผู้บริหารของ แอร์พอร์ตลิงค์ เพื่อหาแนวทางการแก้ไขและป้องกันในอนาคตต่อไปนะครับ
ตอนสิบโมงครึ่งเนี่ยมีผู้โดยสารติดค้างอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่จึงมีการอบพยพผู้โดยสารทั้งหมดแล้ว
เมืองต้นมีผู้ป่วยหนึ่งรายทราบชื่อว่านางออนอุมาจิแอร์อายุสี่สิบเอ็ดปีครับ
ซึ่งเป็นอาการเป็นลมหมดสติแล้วก็กู้ชีพนั้นก็นำส่งโรงพยาบาลแพทย์ปัญญา
ล่าสุดความคืบหน้าคือตอนนี้ก็สามารถเปิดให้บริการได้แล้วในส่วนของรถไฟฟ้า Airport Link นะครับ